โดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครลงชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิกันนะครับ
สามารถคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นแบบไพมารีในรัฐอินเดียนา

และการที่นายเท็จครูสคู่แข่งคนสำคัญ

ก็ทำให้แทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่า
ชิงชัยเลือกตั้งประธานธิบดีของสหรัฐ
ที่จะมีขึ้นในครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้
ระหว่างทรัมป์จากพักริพับลิกัน
และฮิลลารีคลินตันจากพักเดโมแครต

ไปอย่างขาดลอยด้วยคะแนนถึงร้อยละห้าสิบสามจุดสามต่อสามสิบ
โดยได้กล่าวกับผู้สนับสนุนว่าจะทิ้งทุกอย่างไว้ที่รัฐอินเดียน่า
เนื่องจากได้ทุ่มเททุกอย่างเต็มที่
แต่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงต้องการจะเลือกเส้นทางอื่น
ดังนั้นจึงขอยุติการหาเสียง
แต่ยังอยากที่จะเห็นอนาคตที่ดีของประเทศในระยะยาว
ก็ได้ประกาศถอนตัวไปแล้วนะครับ
ทั้งนี้ชัยชนะของทรัมป์ก็ถือว่าเป็นตัวแทนพักคนแรก
ในรอบ หกสิบสี่ ปีที่ไม่มีประสบการณ์การทำงาน

แต่นักวิเคราะห์มองว่าจำนวนคณะผู้แทนของในทรัมป์
อาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เสียงก่อนการประชุมใหญ่ของพรรค

สามารถเอาชนะนางฮิลาลีคลินตันคู่แข่ง

คณะผู้แทนทิ้งห่างนายแซนเดอร์ค่อนข้างมาก
โดยตอนนี้คลินตันมีคณะผู้แทนอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียง
ขณะที่นายแซนเดอร์มีอยู่เพียง หนึ่งพันสี่ร้อย เสียง
โดยผู้สมัครคนใดที่ได้รับเสียงสนับสนุนถึง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม เสียงก่อน
จึงจะได้เป็นตัวแทนจากพักเดโมแครต
ลงสู้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐต่อไปครับ